ส่วนประเด็นที่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายนะคะ
ยืนยันแล้วตรวจค้นทุกพื้นที่แล้วในวัดพระธรรมกาย
รวมทั้งมูลนิธิธรรมกายไม่พบตัวพระธรรมชโยนะ
แต่ยังคงมาตรา สี่สิบสี่ เพื่อให้เขาสามารถตรวจค้นได้
เมื่อที่มีหมายค้นแล้วก็ต้องการจะเข้าตรวจค้น

ก็คือกระบวนการทางสงฆ์จากมหาเถรสมาคมนะคะ
ตอนนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาเอง
ก็ดำเนินการเดินหน้าเต็มที่นะคะสำรวจ
สำหรับกระบวนการศึกพระธรรมชโยตามกฎมหาเถรสมาคม
บอกว่าก่อนหน้านี้มีการตั้งรางวัลนำจับพระธรรมชโยหนึ่งล้านบาท
ตอนนี้เหมือนว่า สาม ประเด็นที่ต้องติดตามกันนะฮะ
กฎมหาเทราสมาคมฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด และหนึ่ง

เรื่องของรางวัลนำจับหนึ่งล้านบาทจริงหรือเปล่า

เรื่องของวัดเอาเงินไปซื้อหุ้นเล่นหุ้นจริงหรือเปล่า

บอกว่าไม่ได้เป็นการตั้งรางวัลนำจับ
ใช้คำว่ากฎหมายค่าใช้จ่ายเพื่อให้ได้มา
ซึ่งข้อมูลอันเป็นประโยชน์ต่อคดีค่ะ
พันธุ์ตำรวจตรีวรนันศรีล้ำรองโฆษกรมสอบสวนคดีพิเศษ

แต่ว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่มีการพูด
มีพรบการสอบสวนพิเศษ
และระเบียบกระทรวงยุติธรรม

เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลข่าวสาร
ที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินการตามกฎหมาย

ไม่ได้ตั้งเป็นรางวัลนำจับ

เรื่องนี้อาจจะทำให้ประชาชนเข้าใจผิด
คิดว่าเจ้าหน้าที่มีการตั้งสินบนนำจับพระธรรมชโย
ยันออกมาแบบนี้ว่าไม่มีนะคะ
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกประกอบสุชีวกุลผู้บัญชาการ
เป็นการวางแนวทางสอบสวนคดีฟอกเงิน
ที่นำเงินวัดไปซื้อหุ้น
บอกว่าได้แต่การสอบสวนตั้งขึ้นเป็นคดีใหม่
สำหรับการซื้อหุ้นของพระธตะชีโว
เพราะว่าก่อนหน้านี้พบหลักฐานชัดเจนว่า
พระทัตชีโวรองเจ้าอาวาสวัดเนี่ยนะคะ
นำเงินออกจากบัญชีวัดไปซื้อหุ้น

ซึ่งพระธตาชีโวมีตำแหน่งเป็นรองเจ้าอาวาส

ถือว่ามีตำแหน่งเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย

เข้าข่ายมีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฐาน

หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบค่ะ

ทางวัดก็ได้มีการส่งข่าวสารกันผ่านไลน์ของกลุ่ม
บอกว่ากรณีนี้มีข่าวอ้างว่า
หรือให้บุคคลต่างเอาไปเล่นหุ้นนั้น
วัดพระธรรมกายขอชี้แจงว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงค่ะ
ชี้แจงในกลุ่มศิษยานุสิตผ่านไลน์นะคะ

เรื่องของเงินรางวัลนำจับหนึ่งล้านบาทไม่มี
เรื่องของเอาเงินไปเล่นหุ้นพันล้านธรรมกายก็ชี้แจงแล้วนะครับ

พระสงฆ์และลูกศิษย์ได้มีการบรื้อสิ่งกีดขวางออกบางส่วน
รวมถึงบนสะพานข้ามคลองสามก็มีการบรื้อหลังคา

แต่ยังมีการนั่งสวดมนต์อยู่บริเวณหน้าประตูสี่

เพราะยังมีกำลังทหารบางส่วนอยู่ในพื้นที่
ส่วนประตูอื่นอย่างเช่นประตูหลักนะฮะประตูเจ็ด
แล้วก็ประตูหกเปิดให้ลูกศิษย์เข้าไปสวดมนต์ได้ตามปกตินะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องชี้แจงทำความเข้าใจกัน
ก็คือเรื่องของกฎมหาเทราสมาคมฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
บอกว่าได้รวบรวมข้อร้องเรียนความผิดของพระธรรมชโย
และเสนอไปยังสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่หนกลาง
เพื่อที่จะดำเนินให้ดำเนินการให้เจ้าคณะปกครองวินิจฉัย
ให้พ้นสมณเพศตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ
ซึ่งก็มีรายงานข่าวออกมาต่อเนื่องเลยนะคะ
ช่วงบ่ายเจ้าคณะใหญ่หนกลาง
หลังจากที่เดินทางกลับมาจากการปฏิบัติหน้าที่ในต่างประเทศ
ได้ส่งหนังสือทันทีนะคะต่อไปยังเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี
และเจ้าคณะอำเภอตามลำดับเพื่อให้ดำเนินการต่อไป
คาดว่ากระบวนการดังกล่าวนะคะใช้เวลาไม่นานนะคะสำหรับกรณีที่
เมื่อคณะสงฆ์ปกครองวินิจฉัยให้พระธรรมชโยพ้นจากสมณเพศ
แต่หากไม่พบตัวพระธรรมชโยให้ปิดคำวินิจฉัย

ใช่และจะต้องละสมณเพศภายในสามวันหลังจากที่ติดนะคะ
โดยเขาก็ไม่ได้บอกว่าอ่านหรือไม่อ่าน
แต่ถ้าติดไว้นี่นับเลยนะคะเริ่มต้นสามวัน

และจะถือว่าขาดจากความเป็นพระ
คือกฎมหาเทราสมาคมฉบับที่ ยี่สิบเอ็ดนะ
ก็ว่าด้วยเรื่องของการสละสมณเพศ
ให้พระสละสมณเพศนะครับถ้าเป็น หนังสือที่แจ้งให้พระธรรมชโยสละสมณเพศจริงก็ต้องรอดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช่ค่ะ